ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
วันนี้ท่านไปที่สพเมืองนนทบุรี
ไปประชุมติดตามความคืบหน้านะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะคือต้องไปดูสำนวนกันเลยแหละ
เพราะที่คุณโบทีเคออกมาบอกว่า
เนี่ยบิดเบือนจากข้อที่จริงนี่แหละฮะ
ทำให้พลตำรวจตรีธวัชชัยนาคฤทธิ์นะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

คดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ

เบื้องต้นพลตำรวจตรีธวัชชัยท่านปฏิเสธ

โดยให้เหตุผลว่าให้สอบถามท่านผู้บังคับบัญชาเท่านั้น
พันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตนะครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีนะครับ
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
หลังจากเมื่อวานนี้ได้สอบปากคำคุณโบทีเคนะครับ
วันนี้เนี่ยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
มาร่วมประชุมติดตามแล้วก็ดูสำนวนคดีเลยนะ
เนื่องจากคำให้การของคุณโบทิเคเนี่ย
ที่ระบุบอกว่าคุณกระติกบิดเบือนข้อมูลในวันเกิดเหตุ
ที่เล่าให้เธอฟังเธอก็หมายถึงคุณโบทีเคเนี่ย
แล้วก็ไปเล่าในรายการของคุณหนุ่มกัญชัยเนี่ย
มันแตกต่างจากที่คุณโบได้ยินในวันที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็เลยต้องประชุมกันสิครับคุณผู้ชมฮะ

ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนพยายามติดต่อคุณกระติก

วันนี้ครับคุณผู้ชมครับหกโมงเย็นนี่
อีกสักสี่สิบห้านาทีโดยประมาณเนี่ยนะครับ
เขาได้เชิญทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเนี่ย
ให้ปากคำเพิ่มเติมถึงประเด็นที่ก่อนหน้านี้นะครับ
กลุ่มเพื่อนของคุณแตงโมห้าคน
ไปปรึกษาทนายตั้มไงนะฮะ
ช่วงเกิดเหตุสดใหม่นั่นนะฮะ
แล้วก็ค่อยมาพบพนักงานสอบสวน
โดยพนักงานสอบสวนจะดูว่าการให้ข้อมูล
ทั้งห้าคนกับทนายตั้มตรงไหม
กับที่ให้กับพนักงานสอบสวนครับ